ส่วนเรื่องของแท็กซี่มิเตอร์เทอร์โบคุณผู้ชมมาอีกแล้วครับ

ชวนผู้โดยสารดื่มเหล้าด้วย เฮ้ย มิเตอร์ ไหนอะ พันห้าสิบ พันพันยี่สิบเก้าบาท พี่มาจากไหนเนี่ยพี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ขึ้นมากี่โมงมันก็ไม่เกี่ยว รู้รู้ผมรู้ว่ามิเตอร์วิ่งแต่มันก็คงไม่ขนาดนี้หรอกพี่รอบที่แล้วน้องมันมาสามร้อยสิบบาท หนูดู จี พี เอส พี่อย่าพาน้องอ้อม สแกงาม

อ่าส่งส่งให้น้องเหรอเนี่ย เออพี่ขับรถนะเนี่ย ส่งให้น้องด้วย อันนี้คนขับรถแท็กซี่เหรอ?

ยูนิฟอร์มใช่เหรอ ไม่ใช่ยูนิฟอร์มเนี่ยไม่ใช่
ชุดแบบปรายเวท ชุดสบายหน่อย
นี่ไม่ใช่แค่ยูนิฟอร์มอย่างเดียวไง
พอดูปุ๊บเฮ้ยนี่คือเขาไปไหน
เขานั่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือเขานั่งไปไหนเหรอ?
คือจากหมอชิดนะพี่น้ำแข็งจากหมอชิดไปลงบางน้ำจืด
บางน้ำจืดที่สมุทรสาคร

ใครเคยไปบ้างใครเคยไปบ้างเท่าไหร่

แต่ลองกดจากแอปพลิเคชันเรียกรถดู

นี่ก็เกินมาแบบสอง เท่าอะ แต่อันเนี้ย ออกมา

ต่อให้บวกเข้าไปยังไงก็ไม่เกินเจ็ดร้อย
อันนี้ขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า

เรียกจากหมอชิดไปลงบางน้ำจืด

ซึ่งพอมาเรียก หนึ่งพันหนึ่ง เนี่ยเฮ้ยแพง

ก็เลยเชื่อว่าคนขับน่าจะพาอ้อม

ระหว่างเจรจาค่าโดยสารกันอยู่
เขาบอกว่าคนขับนี่ลิ้นเปรี้ยแล้ว

มมันเป็นยังไงลิ้นเบี้ยวไหนดอมทำดิ ออแอออแอเหรอ

เจ้าของคลิปเขาบอกพอถามดูพี่

ยอมรับด้วยนะยอมรับด้วยว่าดื่มเหล้ามาจริง

เมื่อสักครู่จะบอกว่าก็ดื่มกับผู้โดยสารนั่นแหละ
เพราะว่า ผู้โดยสารขอดื่มเหรอ?
เจ้าของคลิปไปถามน้องชาย

ก็พี่คนขับแท็กซี่ยื่นเหล้ามาให้ฝานึง
แล้วน้องกินด้วยเหรอ เออก็เลยรับมาด้วยความกลัว

ญาติผู้เสียหายบอกเจอแบบนี้รับไม่ได้ครับ

อ้าวยังไงล่ะเนี่ยก็เลยโทรแจ้งตำรวจมาเคลียร์

มันคนง่ายอยู่แล้ว เออกลายเป็นยอมง่ายเลย ไม่รับค่าโดยสารเลยฮะ เอาเหรอ

ถือว่าผู้โดยสารกินเหล้ามาเป็นเพื่อนหรือไง
เออเป็นเพื่อนกินเหล้าหรือว่าอย่างนั้นหรือเปล่านะ ไม่แน่ แล้ว

ก็คือพอให้มาสองร้อยบาทบอกว่าขอเป็นสองร้อยบาทค่าตีรถกลับแล้วกัน

ตำรวจง่ายไปหรือเปล่าครับ
ญาติยอมรับว่าตอนนี้ติดใจการทำงานของตำรวจแล้ว

ญาติเขาบอกนะทำไมตำรวจปล่อยง่ายแบบนี้

แต่อันนี้ก็เข้าใจได้คือตำรวจที่มาอาจจะไม่ได้มีเครื่องเป่าไงฮะ
แต่อย่างน้อยก็น่าจะประสานไปยังหน่วยที่เขาตรวจวัดแอลกอฮอลหรือเปล่านะ

แล้วญาติก็บอกว่า จนถึงตอนนี้เนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าไอ้มิเตอร์นั้นมันโกงหรือเปล่า

กลัวว่าเดี๋ยวคนขับแท็กซี่คันนี้จะไปทำกับคนอื่นไง

โดยเฉพาะเรื่องดื่มสุราตอนขับรถนี่แหละ

นอกจากนี้ก็ยังมีคนขับแท็กซี่มา
แสดงความเห็นในโพสต์นี้กันเยอะเลยนะครับ
บอกว่าเคยส่งผู้โดยสารไปที่บางน้ำจืดสมุทรสาคร